คุณผู้ชมบรรทุกน้ำตาลมาเต็มคันเลยนะคะปรากฏว่าไปลอดทางลอดอุโมงแยกเกษตรอะ
เนี่ยค่ะเสียหลักพลิกคว่ำแบบนี้นี่ขวางอย่างนี้เลยเหรอใช่ค่ะ
ตายตายเช้านี้ ใช่ รถติดเลยนะคะ
คือมันเป็นช่วงเคอร์ฟิลล์พอดีไม่มีรถนะคะ
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ต้องเร่งค่ะเร่งกู้ออกมาให้ไวเลยนะคะ
ล่าสุดตามรายงานข่าวเนี่ยน่าจะกู้ได้แล้วนะคะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นสักประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ
คุณผู้ชมรถบรรทุกคันนี้ ป้ายทะเบียนสุพรรณบุรีนะ
พลิกคว่ำตะแคงอุโมงทางลอดแยกเกษตรถนนประเสริฐมนูกิจ
ถนนงามวงวานแขวงลาดยาวจตุจักรกรุงเทพ
เจ้าหน้าที่ตอนนั้นก็ต้องมีการปิดการจราจรชั่วคราวนะคะ
คุณขวัญชัยคนขับรถบรรทุกคันนี้บอกว่า
ขับรถบรรทุกน้ำตาลทรายน้ำหนักสิบห้าตัน
เต็มคันเลยนะคะออกมาจากสุพรรณบุรี
เตรียมไปส่งให้ลูกค้าที่บังละมุงชนบุรี
ระหว่างทางดอกจันทร์ไว้เลยนะไฮไลท์ไว้เลยฝนตก
พอถึงทางลอดอุโมงแยกเกษตรค่ะรถเสียหลักควบคุมไม่อยู่
พุ่งชนแบรีเออร์นะคะก็ทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำนี่
ท่านบอกว่าถนนลื่นด้วยนะคนขับอะ

แล้วจะบอกว่าทางลอดอุโมงแยกเกษตรมีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
เพราะลักษณะทางกายภาพคือมันเป็นทางโค้งด้วย
ก็เลยทำให้รถควบคุมตัวได้ยากนะคะ

เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นสดร้อนตีหนึ่งที่ผ่านมานะคะ